ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมมีกลุ่มโจรหกคนนะ
ขี่ทั้งซาเล้งขี่ทั้งมอเตอร์ไซค์ไปตระเวน
ลักขโมยสิ่งของในร้านค้าริมถนนนะพี่บุ๊คพี่น้ำแข็ง
ทีนี้มีอยู่คนหนึ่งชื่อนายดาวรุ่ง
ดาวรุ่งเนี่ยจอดซาเล้งทิ้งไว้กระโดดลงสะพานเลยฮะ
สะพานสูงตั้งสามเมตรอะตายเพราะนั่นอะ นอนอยู่อย่างนี้ครับแกล้งนอนอยู่อย่างนี้ ไม่เป็นไรนะผมจะบอกก่อน ไม่มีใครแกล้งอันนี้แกล้งแกล้ง ไปเถอะไม่เป็นไรถ่ายอยู่ แขนหักปะเนี่ย ฮะ
โอ้โหหมีก็ไม่ได้เจอแต่แกล้งตายซะอย่างนั้นคุณผู้ชมนี่คือนายดาวรุ่งครับโอ้น่าจะร่วงแล้วล่ะดาวรุ่งอายุ๕๑ปีครับหนีการล้อมจับของชาวบ้านแล้วก็กระโดดลงสะพานมามานอนแอ้งเม้งอยู่ตรงนี้แกล้งว่าตายครับ
โดดลงจากสะพานกลับรถที่สูงประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม เมตรบนถนนเทพรัตน์บางนาตราดฝั่งขาออกครับ คือชาวบ้านเนี่ยก็คุมเชิงไว้ก่อน กลัวไอ้ดาวรุ่งมันจะหนีรอให้ตำรวจเนี่ยมารับตัวไป ครับ อ่าฮะ
มีจังหวะที่ดาวรุ่งเหมือนจะลุกมาทำร้ายชาวบ้านด้วยนะแต่เห็นว่าคนเยอะก็เลยลงไปนอนแกล้งตายต่อดีกว่า
ชาวบ้านก็ช่วยกันยกขึ้นมาครับ นี่ฮะนี่ คือดาวรุ่งพอเอาไฟสาดเข้าไปก็เห็นแบบนี้เลย นี่ฮะ แล้วก็
คือเจ้าหน้าที่เขาประเมินแล้วล่ะประเมินบอกเออไม่น่าจะเจ็บหนักนะแต่ทำไมนอนแกล้งตายนอนนิ่งแบบนี้นะฮะ ครับ
ทุ่มเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมดาวรุ่งเนี่ยกับพวกไปก่อเหตุลักขโมยของในร้านค้าริมถนนเทพรัฐนี่แหละ
แล้วชาวบ้านมาเห็นก็เลยแจ้งตำรวจ ทั้งหมดเนี่ยมีหกคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างบ้าง
ขี่มอเตอร์ไซค์ธรรมดาบ้างอีกสองคันหลบหนีกันไปแยกย้ายกันไป
ชาวบ้านเนี่ยไล่ตามจนมาเจอมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่จอดทิ้งไว้เป็นของดาวรุ่งครับ
เห็นแต่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างดาวรุ่งไปไหนอ๋อเห็นหนีลงไปโดดสะพานแล้ว
แล้วก็ไปนอนอยู่ตรงพงหญ้าตรงนั้น ครับ
พอตำรวจคุมตัวดาวรุ่งก็คุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักบางปะกง
แล้วพบว่าซาเล้งก็ไม่ใช่ของดาวรุ่งนะ เป็นของวัดบางสมัครครับ
ที่ดาวรุ่งเนี่ย ก็ไปขอข้าววัดแห่งนี้กินมาตลอด นะอันนี้เป็นกล้องครับ
ดาวรุ่งไงคุณผู้ชมฮะเออนี่ เออเดินข้ามมาข้ามถนนมา อันนี้เดินอยู่นะ
แล้วเป็นอย่างที่บอกเป็นซาเล้งของวัดบางสมัคร แต่ทีเนี้ย พระในวัดเนี่ยครับ
ลงโบสถ์ไปรับเทียนพรรษาตอนเช้าไงแล้วเขาเห็นว่าอ้าวไม่มีเจ้าของกันสิซาเล้งคัน
นี้ก็เลยลักมาเลยครับขี่มาเลย ตอนแรกยังเดินดีๆอันนี้ขี่มาเลย
ขี่ซาเล้งมาเลยครับพอตำรวจคุมตัวดาวรุ่งได้ก็นำซาเล้งไปคืนวัดครับทางวัดก็ส่งตัวแทนมาพบพนักงานสอบสวนแต่ไม่ขอดำเนินคดีเพราะว่าซาเล้งก็ได้คืนแล้วไม่อยากจะเป็น
ความด้วย ดาวรุ่งก็ไม่น่ารอดครับเพราะยังมีคดีลักมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่จอดคากุญแจไว้ที่ตลาด
โรงสีสองคันรวดด้วยนะเดือนเดียวกันนี่แหละคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหนี่แหละลักษณะดาวรุ่งครับทางตำรวจก็จะขยายผล
ตามหารถที่หายไปกลับคืนมาให้ได้นะครับ
แต่ก็คงเจ็บอยู่นะเพราะสะพานมันน่าจะสูง
น่าจะดูสูงกว่า สาม เมตรนะสูงเหมือนกันนะคุณนะ เออนะครับ ครับ